ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวคนนี้ก็แซ่บไม่แพ้กัน
สำหรับปันสุทัศตานะคะ
หลังจากที่เรียนจบระดับปริญญาตรีแล้ว
เธอก็จะเรียนต่อระดับปริญญโทต่อเลยนะคะ
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยเคยบอกกับบันเทิงไทยรัฐเอาไว้
ว่าอยากจะเรียนต่อด้านบริหารเพื่อที่จะสารต่อธุรกิจของครอบครัว

แล้วไปทำธุรกิจของครอบครัวเลย

ว่าเรื่องศึกษาต่อไม่ได้พับโครงการ

กฤษบอกว่าที่จะไปอังกฤษเพราะว่ามันใกล้ดี
เนี่ยเธอก็บอกว่าไม่ไกลก็แสดงว่าคงจะเป็นอังกฤษเนี่ยนะคะเออใกล้เนาะใกล้
ซึ่งเธอยืนยันนะคะว่าไม่คิดพักงานในวงการบันเทิงอย่างแน่นอน
เพราะส่วนตัวเนี่ยยังไม่พร้อมจะรับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัว
แต่ขอเริ่มต้นจากการทำอะไรเป็นของตัวเองสักก่อน
นั่นก็คือการทำธุรกิจอาหารเสริมที่เตรียมจะเปิดตัวเร็วนี้แล้วค่ะ
จริงไปเรียนมันแค่ปีเดียวเองมันไม่ได้นานขนาดนั้น

คงไม่ได้ไปที่ที่ไกลมากคงไปใกล้แล้วก็ สามเดือนสี่เดือนมันก็กลับมาได้แล้วค่ะ แล้ว เรื่องของ ออกมา ไม่รู้ว่า
ส่วนตัวปันก็เลยคิดว่าเรายังไม่แน่ใจเลยว่าเราชอบอะไร
แล้วก็อยากเรียนอะไร ก็ต้องคุยกับที่บ้านอีกทีหนึ่งค่ะ
ก็จริงส่วนตัวแล้วเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงธุรกิจวันหนึ่ง
ก็ต้องตกมาอยู่ที่เรากับพี่น้องทั้งสามคนใช่ไหมคะ
แล้วก็ปันก็ควรจะมีความรู้ด้านนี้บ้าง
ของตัวเองก็มีทำนะคะตอนนี้หนูก็ทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองอยู่
ใช่ก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะมีการเปิดตัว
ก็เป็นอาหารผลิตภัณฑ์ผิวค่ะ
เออเนาะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก็เข้ากับเธอดีนะ
เพราะว่าตัวเธอเองก็ผิวแบบสวยผิวสวยนะคะคุณผู้ชม
แต่ต้องรอดูนะว่าธุรกิจนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
นี่ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองหนึ่งขั้นก่อน

เพราะว่าก็เรียนจบแล้วก็ถือว่าโตแล้ว
ทางครอบครัวก็เปิดโอกาสให้เธอได้คิดได้ตัดสินใจด้วยตัวเองนะ

ยังไม่ได้อำลาวงการอย่างแน่นอนสำหรับปันปันสุทัศตานะคะ